พันธุ์ American Shorthair ที่หลุดออกจากบ้านไปและสุดท้ายก็ไปเจอกลายเป็นศพเป็นดราม่าไปล่าสุดค่ะ เป็นสุนัขพันธุ์ชิวาว่าเพศผู้ชื่อโกโก้ มันหลุดออกจากบ้านไปเหมือนกันค่ะ ค่ะ
เจ้าของตามหาอยู่นานสุดท้ายเจอสภาพนี้คุณผู้ชมค่ะ
เหลือแต่หนังกับขาคือโดนฆ่าถลกเลยอะค่ะต้องขออนุญาต
เขาโพสต์เอาไว้แล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
โกโก้สุนัขพันธิวาว่าหลุดหายออกจากบ้าน

เหลือแต่หนังกับขาถูกถลกกองทิ้งไว้กลางถนน
ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีนะคะ
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแหละว่า
อันนี้ไม่ใช่รถทับตายแน่นอน
ต้องมีคนฆ่ามันแน่ถ้าถลกเหลือหนังเหลือขาแบบนี้เนี่ย
จิตใจคนทำเนี่ยมันทำด้วยอะไร อืมผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่นะคะ จริง
ไปที่ตำบลท่าโรงช้างในอำเภอพุนพิน

เป็นชาวจังหวัดสกลนครอายุยี่สิบแปดปี
เธอก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่า

ก็มาเช่าโรงแรมม่านรูดเก่าอาศัยอยู่กับคนงานเกาะสร้าง

ก็มีกันอยู่ทั้งครอบครัวแล้วก็มีเลี้ยงสุนัขเอาไว้ในห้าตัว
เป็นพันชิวาว่าสี่ตัวแล้วก็โกเด้นหนึ่งตัว

วันเกิดเหตุคือ สิบสาม พฤศจิกายนวันศุกร์ที่ผ่านมา

ก็เลยเดินออกมาดูว่าเอ๊ะมันเห่าอะไร
ตอนออกมาเนี่ยปรากฏว่าเจ้าโกโก้ไม่อยู่แล้วค่ะ

มันแอบมุดกรงที่วางไว้หลังบ้านหนีไปแน่เลย

มันไปได้มุดออกไป
เธอก็เลยนี่นี่คือหน้าตาเจ้าโกโก้คุณผู้ชม

เธอบอกเธอออกตามหาเลยนะคะตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย
ตั้งแต่สองทุ่มกว่าที่รู้ว่าโกโก้หาไป
ตามหาจนถึงเที่ยงคืนค่ะก็ไม่เจอ
กลับมาดูที่บ้านซิว่าเอ๊ะโกโก้กลับมาหรือเปล่า
จนกระทั่งตีหนึ่งตีสองก็ออกไปตามหาอีก

ก็คิดว่าเออเดี๋ยวมันคงกลับมาแหละ
เพราะว่าบางทีเนี่ยโกโก้ก็ชอบวิ่งเข้าไปในป่า

ไปหาที่สวนยางพาราก็ไม่เจอ
จนกระทั่งเก้าโมงเช้าค่ะ
เธอเจอโกโก้แต่ว่าเจอเป็นซากนะคะ
ก็คือเป็นหนังแล้วก็ขาสี่ข้างที่เหลืออยู่อะค่ะ
ถูกทิ้งอยู่กลางถนนสายสุราตะกัวป่า
ห่างจากทางเข้าบ้านเธอสิบเมตรเท่านั้นเอง

ถูกถลกหนังออกทั้งตัวเลยนะคะ
แล้วขาสี่ข้างก็ถูกตัดออกด้วย
ส่วนหัวกับส่วนตัวถูกเอาไป
เหลือทิ้งไว้แค่ส่วนที่เป็นหนังกับขน
แล้วก็หางรวมถึงขาสี่ข้างนี่แหละค่ะ
น้องอยู่นอกบ้านขังไว้กับเพื่อนตัวอื่น
ประมาณสองทุ่มได้ยินเสียงหมาใหญ่เห่าค่ะ

แล้วก็ออกมาดูแล้วน้องวิ่งไปข้างหลังเราตามไม่ทัน
แล้วก็ออกไปตามหาน้องอยู่ข้างหลัง
แต่หาไม่เจอค่ะแล้วก็หาบริเวณหลังบ้าน
แล้วก็แถวป่าข้างหลังเนี่ยค่ะ

ช่วงเช้าประมาณหกโมงเช้าก็เราออกไปเดินหา
ข้างหลังอีกรอบแต่ไม่มี
คือช่วงเก้าโมงเช้ามาเจออีกทีที่กลางถนนนะคะ

คือที่แรกนึกว่าโดนรถทับนะคะ
แต่พอไปดูแล้วมันเหลือแค่หนัง
ส่วนหัวกับส่วนตัวไม่มีค่ะ
แค่หนังแล้วก็ขาสี่ข้างที่ติดมากับหนัง
คือจะถลกออกเป็นแผ่นเดียวกันเลยค่ะ

เจ้าของเจ้าโกโก้ก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติม

ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปที่บ้าน
เพื่อนำซากเจ้าโกโก้ส่งเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์
ชนะสูตรซากอย่างละเอียดหาสาเหตุการตายค่ะ
แล้วก็เชิญเจ้าของโกโก้เข้าให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งด้วย
ตำรวจชุดสืบสวนสพพุนพินลงพื้นที่
ตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงแล้วนะคะ

เพราะมันมีกิ่งไม้บังหน้ากล้อง
ก็เดี๋ยวจะไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงต่อไปนะคะ

จริงก็อยากจะฝากคนที่เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเลี้ยสัตเลี้ยงด้วยค่ะ
ก็พยายามระมัดระวังตรวจสอบให้ดี
ว่ามันมีตรงไหนที่มันจะหลุดรอดหลุดออกจากบ้านหนีออกจากบ้านอะไรไปได้บ้างนะคะ
เพราะว่ามันก็ดูแลตัวเองได้ไม่ดีพอแหละ
ค่ะแต่ว่าพฤติการของคนร้ายเนี่ยที่ฆ่าเจ้าโกโก้เนี่ย ค่ะ โหดเหี้ยมมาก